แข่งกองเชียร์โยกกันสะบัดจนโอ้โหข้าวต้มมัดจะหลุดออกจากมือหรือเปล่าก็ไม่รู้
มัดไปโยนข้าวต้มไปเนี่ยแหละค่ะสีสันงานยังไม่หมดนะคะยังมีไฮไลท์ก่อนปิดงาน

กิโลกรัมใช้กะทิอีกสิบกิโลกรัมกล้วยอีกหนึ่งร้อยลูก
แล้วใช้ใบตองอีกมากมายถ้าไม่พอขอยืมดิฉันได้นะคะ
วัดความยาวของข้าวต้มมัดได้สี่ฟุต
ใช่ตัดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็แจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้มากินกันมาชิมกันนะคะ
ถือช้อนมาตักบ้างอะไรบ้างเอาสนุกสนาน
อิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
นี่โยกย้ายใส่สะโพกกันไปสนุกสนานมากค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นงานที่ต้นกล้วยแถวนั้นเนี่ย

นอกจากกล้วยร้อยลูกแล้วใบตองเนี่ยหมดเลย

โค่นกล้วยกัน เลย คุณ สำหรับงานนี้โดย เฉพาะ